องได้ให้ล้าน
องได้ให้ล้าน
พอจูบเราแล้วก็ลา
บอกฉันเพียงว่า
เขาจะมาปลายปี
คอยนับวันจวบวันนี้
หนุ่มในเมืองเงียบชี
ไม่มีแม้เงา ฮะ ลืมอะไรป้านี ฮะ ลืม ลืมอีท่อนนั่นสิ ก็ว่าร้องผิดนะ ผิดหรือเปล่าแล้วก็ อ้าว
ผิดนะ เท่าที่ฟังกันมาเนี่ยคือคุณนีร้องครบนะ

กอดทีนึงก่อนมามากอดทีนึงก่อน
จะเป็นความกังวลอะไรหรือเปล่า
คือถ้าบอกว่าร้องขาดเนี่ยไม่ขาดแน่
กลัวจะร้องผิดตรงนั้น ใจเย็นนะ

ถ้าร้องผิดเสียใจไหมเนี่ย

ถือว่าได้ทำเต็มที่แล้วนะป้านีนะ

ฟังป้านีร้องแล้ว
วันนี้เขากังวลว่าไม่รู้เขาสลับท่อนหรือเปล่า

ถูกเนื้อหรือว่าถูกใจคุณชิด

นี่ขนาดขาเดียวนะเนี่ย ยังแพรวขนาดนี้ น่าจะอย่างหลัง
ผมก็เอาใจช่วยนะทุกคนเอาใจช่วยอยากให้คุณนีกับลุงชิดอยู่กับเรานานนะครับมีเงินไปรักษาให้ความรักเนี่ยมันกลับมาหอมหวานเหมือนเดิม นะฮะ แล้วอย่างนี้
คุณคุณคุณชิดมีโอกาสจะใส่ขาเทียมได้ไหมฮะ ผมไปรับมาแล้วรับของสมเด็จย่ามาแล้วแต่งานที่เราทำอยู่อะมันไม่สะดวก มันไม่สะดวก อ๋อไม่สะดวกกับการทำงาน เอามาก็มากันมุ้งบ้าง มาพิงข้างฝาบ้าง คือถ้าใส่แล้วมันต้องใส่ยาวเลยใส่แล้วเดิน
ไปไหนมาไหนอย่าง เงี้ยได้ การ ลุกการนั่งนี่มันลำบากมาก มันไม่เหมือนของฝรั่งเขาอะ ครับ
ฝรั่งมันแพงมากครับราคาเป็นแสน
แบบนั้นเขาจะมันมีแบตเตอรี่อะถ้าใส่แล้วใส่แล้ว มันจะมันจะรู้ใจเราหมดเลยอะ ล็อก

เราจะลุกจะอะไรมันจะช่วยเราหมดอันนี้มันเป็นของไทยแล้ว
กัดแบบกันที่ โรงพยาบาลจังหวัดน่านโรงพยาบาลทุ่งช้างจังหวัดน่าน
ก็คือใช้ใส่แล้วมันเข้าทำงานลำบาก โอ้โหเจ็บมาก
ลุกนั่งลำบาก ใช้ไม้ดีกว่าก็เลยก็เลยฝากพี่ฝ่าเขาไว้

เอาละครับก็ มาดูกัน ว่าเพลงนี้จะผ่านไปได้หรือไม่

พร้อมสำหรับคำเฉลยนะครับ จ้ะ
มาถึงเพลงที่สองนะครับเพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท
คุณปรานีนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
ที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทคุณปรานีร้อง

เพลงเมื่อสักครู่นี้จูบแล้วลาคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ
ร้องขาดไปหนึ่งท่อน

พอ จูบเราแล้วก็ลา
ไปร้องซ้ำไปร้องซ้ำอีท่อนเก่าซะ อ๋อ
คือร้องขาดนี่คือไม่ได้หยุดร้องไป

ไม่ได้ร้องท่อนนี้ ไม่ได้ร้องท่อนนี้
มันเพลินร้อง มันเพลินร้องไป

น่าเสียดายนะฮะเป็นความผิดพลาดที่

มองหน้าลุงชิดเขามากไปหรือเปล่าตอนร้อง
เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ค่ะนะคะ
มาแข่งเกมเกิดขึ้นแล้ว
แต่ว่าเป๊กว่าสิ่งที่ยังคงอยู่ก็คือความรักของลุงและป้านี่แหละ

วันนี้ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่านะป้านีลุงชิดนะ
วันนี้มีเงินติดตัวกลับไปด้วย
ที่ป้านีร้องได้ในเพลงแรกนะจ๊ะ นะครับ
แล้วก็หักออกครึ่งหนึ่งนะครับจากหนึ่งหมื่นบาท
วันนี้คุณปรานีนะครับรับไปนะครับห้าพันบาทครับ
บทพิสูจน์ของรักแท้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บความยากลำบากความยากจน
เป็นบทพิสูจน์ว่าความรักแท้นั้นอยู่ได้
รักแท้ต้องการแค่ความรักความเข้าใจ
สำหรับคนสองคนเท่านั้นเองนะครับซึ่งเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ
ของคุณลุงชิดแล้วก็ของคุณปรานีเนี่ยต่างคนต่างดูแลซึ่งกันและกันนะครับ
ตั้งแต่เริ่มเลยตั้งแต่เริ่มจีบกันเริ่มรู้จักกันสี่สิบกว่าปีที่อยู่กันเนี่ย การเวลาทำอะไรไม่ได้
รักกันเหมือนเดิมรักกันมากกว่าเดิมด้วยนะ นะครับ
ก็ขอให้สู้ต่อไปนะครับสำหรับครอบครัวนี้นะครับมาติดตามดูนักสู้ชีวิตคนต่อไปในรายการของเรานะครับ
ว่าจะเป็นใครและเขาจะทำฝันให้เป็นจริงหรือไม่นะครับได้เงินทุนสู้ชีวิตกลับบ้านไปตามที่เขาต้องการหรือไม่นะครับ
ในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
วันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน เขาเป็นขาให้เธอ ตุ่มเป็นคนพิการค่ะขาซ้าย

ขวบครึ่งฉีดยาโดนเส้นค่ะ
ขาก็จะไม่มีแรงไปเลยข้างหนึ่ง

ตอนกลางคืนเขานอนเขาก็ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ
ถึงเขาจะพิการแต่หนูก็รักเขาค่ะ

หนูไปนอนโรงพยาบาลเขาก็ไปเฝ้าหนู
พออยู่กันมาสองคนก็ไม่มีใคร

ตอนนี้ตัวเราก็แย่แฟนก็แย่
ถ้าเกิดขาดคนใดคนหนึ่งไป

เพราะมันเป็นเหมือนแรงผลักดันให้กันทุกวันนี้